คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเจอแต่ละคนอุ๊ยหน้าตาเปลี่ยนไป

ใช่เขาคัมแบ็คมาเจอกันนะเริ่มจากพี่ใหญ่เลยคุณเก่งทัชยะเป็นยังไง
สาวแซ่บแตงโมรวมไปถึงสาวติสอย่างปรางปราง

ใช่ค่ะเขาบอกว่าสามคนเนี่ยนะเป็นเพื่อนซีสนิทกันมากเวอร์
ชวนกันทำมาหากินร้องรำทำเพลง

ว่างเขาไม่ได้ชวนกันไปช้อปปงช้อปปิ้งนะเขาชวนกันไปไหนรู้ไหมจ๊ะ

ไปทำศัลยกรรมมาคุณผู้ชม
ดีให้มันสวยขึ้นหล่อขึ้น
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ใครเขาไม่ชวนกันไปกินข้าวไปเที่ยวไปช้อปปิ้งแล้วนะ
เขาชวนกันไปมูเตลูจ้า

โดยเฉพาะเก่งทัชยะเนี่ยเขาบอกว่า
เตรียมเทิร์นโปรเป็นพ่อหมอทำพิธีบวงสวงเอง

เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ม่วนของทั้งสามนักร้อง
ก็ไปเพิ่มจมูกมานิดหน่อยค่ะ

ของเก่งก็มีเขาเรียกว่านวัตกรรม เข็มบ้าง

ครับผม ส่วนปรางนั้น

แต่ว่าที่ที่เปลี่ยนไปคือผิวโอ้ย

นี่แหละที่ประทับใจในการกลับมาครั้งนี้

มันใกล้เคียงกับการสวดมนต์
น่าจะน่าจะเดี๋ยวต้องรอติดตามได้เลยค่ะ ไม่

คราวหน้าคราวหลังเราก็นัดกันบ้างว่างก็

เอะอะกันพากันไปกินชาบูบุฟเฟ่อย่างนี้พอมั้งเถอะนะ